ไปดูแม่ค้าคนหนึ่งคุณผู้ชมขับรถกระบะไปซื้อของที่ตลาดสี่มุมเมือง
แต่ว่าระหว่างทางขับไปถูกชายเก็บของเก่านะฮะ
ตัดหน้าแบบกระทันหันทำให้เบรกไม่ทันแล้วก็ชนเข้าไปเสียชีวิตคาที่เลยครับ
อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงเข้าไปเก็บศพนายสมบูรณวิหกอายุสี่สิบปีนะครับ
ก็ถูกรถกระบะชนจนเสียชีวิตอยู่ที่ซอยร่วมสุขสองถนนลำลูกกาสามสิบสองอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
สภาพศพเนี่ยก็สวมเพียงกางเกงขาสั้นตัวเดียวแล้วก็มีเลือดไหลเต็มหน้าเลยนะคอหักด้วยนะครับ
แล้วข้างกันก็รถกระบะสีดำเนี่ยฮะไฟหน้าด้านซ้ายก็แตก
นางสาววาสนากองเซ็นนะฮะคนขับรถกระบะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแม่ค้านะ ขับรถมาจากบางกะปิจะไปซื้อของขายที่ตลาดสี่มุมเมือง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันมืดมากเลยมองไม่เห็นแล้วผู้ตายเนี่ยจู่ก็เดินตัดหน้ารถแบบระยะกระชั้นชิด
พอเห็นปุ๊บก็โดนเข้าไปแล้วเบรกไม่ทันก็ชนเข้าอย่างแรงเลยนะครับ
ตำรวจโรงพักคูคศบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนเก็บของเก่าขายค่ำไหนก็นอนนั่นก็เข็นกันไปเดินกันไปนะครับ
เสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่อะไรใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวนะส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ใกล้กับบริเวณที่เกิดเหตุนี่แหละนะ

ต่อไปที่สถานีตำรวจโรงพักคูคศด้วยนะครับ
แต่ว่าก็ต้องแจ้งข้อหาคนขับรถกระบะด้วยนะครับ
เป็นข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ